คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของคุณลุงแท็กซี่วัยเจ็ดสิบสองปี
เชื่อว่าเรื่องนี้คุณผู้ชมจำได้นะคะ

คุณลุงเนี่ยขับแท็กซี่อายุตั้งเจ็ดสิบสองปีแล้ว
บ้านก็เช่าไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนอยู่ตัวคนเดียว
เจอกับวิกฤตโควิดสิบเก้าไม่มีลูกค้าเรียกแท็กซี่
รายได้ก็ไม่มีต้องหันไปส่งพัสดุแทน

คุณลุงเนี่ยค่ะทีมข่าวก็ไปคุยกับคุณลุง
คุณลุงคุยไปน้ำตาไหลไปเลยนะคะ

เวลาเห็นคนที่ตกทุกข์ได้ยาก
คนไทยก็มักจะบริจาคช่วยเหลือกันเยอะมาก
คุณลุงสิทธิชัยใกล้ชิดอายุเจ็ดสิบสองคนนี้
เรามีการบริจาคไปเนี่ยนะแปดล้านสามแสนกว่า

คืนเดียวฮะ เป็นข่าววันเดียวแล้ววัน โอ้โห แปดล้านสามแสน
คุณลุงก็บอกคือทีมข่าวก็ไปถามเหมือนกันว่า
โอ้โหได้เงินบริจาคเยอะขนาดนี้ลุงจะเอาไปทำอะไร
ลุงก็บอกว่าลุงอยากมีบ้านเป็นของตัวเอง

ทีนี้ค่ะมันมีเรื่องราวที่ตามมาหลังจากนี้
เดี๋ยวไปดูช่วงต้นเรื่องก่อน
ตอนที่คุณลุงบอกว่าเดือดร้อนมากจริง

มันกระทบไปที่หัวใจ
เหมือนนั้นน่ะ
ชีวิตเราเหมือนยังไง

ถึงมาสวมบทบาทเป็นคนส่งพัสดุ

นี่ค่ะคนเห็นภาพแบบนี้

ค่ะโอนเงินเข้าบัญชีไปช่วยเหลือคุณลุงสิทธิชัย
แปดล้านกว่าบาทนะคะ แต่มันมีประเด็นล่าสุดออกมาก็คือ ครับ
เมื่อวานนี้เจ้าของอู่แท็กซี่ที่คุณลุง
สิทธิชัยเช่ารถจากอู่นี้ไปขับอะค่ะนายปรีชา
ชุ่มสมบัติเจ้าของอู่แท็กซี่มังกรเจ้าพระยาออกมาบอกว่า
สิ่งที่ลุงสิทธิชัยพูดอะ มันไม่จริง ลุงไม่ได้เดือดร้อนขนาดนั้น
สาเหตุที่ต้องออกมาเปิดเผยก็เพราะว่าอยากให้สังคมได้รับรู้
ว่าเรื่องราวจริงเนี่ยมันเป็นยังไงไม่อยากจะให้สังคมโดนหลอก
ปรีชาเจ้าของอู่แท็กซี่บอกว่าลุงสิทธิชัยกับลูกชาย
ยังค้างค่าเช่ารถแท็กซี่อยู่เลย หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท
ไม่ยอมจ่ายทั้งที่ลุงได้รับเงินบริจาคตั้งแปดล้านกว่าบาท
พยายามติดต่อลุงติดต่อไม่ได้ ตามไปที่บ้านก็ไม่เจอ
เจ้าของอู่แท็กซี่ไปร้องทุกข์เอาไว้ที่สภ.เมืองสมุทรปราการเลยนะคะเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
รู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าตัดสินแหกตาสังคม แต่ผมมองแล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องอะไรของผมเขาได้ก็สูตรของเขาไป นะฮะตรงนั้น แต่สังคมบางปูที่โล
นั้นเขาได้รับตังค์ไปแล้วผมไม่เจอเขา โทรคุยกับลูกเขาลูกเขามาหาผมที่บ้านสองครั้งเขาบอกเขาไม่ลืม
ลืมแต่ก็ ยังไม่ได้ไม่อยากให้คุณถูกหลอกและอยากให้รู้ว่า คือ ว่าคนคนนี้ ยังไม่ได้
คือลวงโลกอะพูดง่ายนะฮะ
มันไม่ได้เป็นเขาไม่ได้น่าสงสารอย่างที่คนอื่นคิด
คือนายปรีชาเนี่ยเหมือนกับ
บอกว่าลุงสุธิชัยสิทธิชัยเนี่ยไม่ได้ลำ

ก็เนี่ยมาเช่าแท็กซี่เขาขับทั้งพ่อทั้งลูก
ตอนที่เห็นข่าวแล้วเขาเห็นข่าวแล้วว่าได้เงินบริจาคเยอะแยะไปหมดตั้งแปดล้านกว่า

แต่ว่าทวงถามมาตลอดไม่ได้สักที

นายปรีชาไปพบกับพนักงานสอบสวนสพเมืองสมุทรปราการ

เพราะบอกว่าคุณลุงสิทธิชัยให้เพื่อนสนิท
โอนเงินค่าเช่ารถที่ค้างไว้ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท

เขาบอกเขาได้เงินคืนจนครบแล้วนี่

เขาจบในส่วนของเงินที่ค้างอยู่
แต่ถ้าถามว่าตอนนี้ลุงสิทธิชัยอยู่ไหน

เพราะว่าคนที่ติดต่อโอนเงินมาคืนเนี่ย
ติดต่อผ่านมาทางลูกชายของลุงสิทธิชัยอีกที อืม

ทางโทรศัพท์อะครับ ทางเขาเรียกอะไรนะ เขาโอนเข้ามาใช่ไหม

หมื่นห้าครับ เมื่อวานมูนี่มันมันเท่าไหร่หมื่นสี่เก้าหนึ่งหนึ่งหมื่นสี่พัน
สามสิบบาทแล้วผมก็เลยบอกลูกชายว่าเต๋าเอา
ขอหมายเลขบัญชีเขานะครับแล้วก็โอนคืน

ให้เขาครับ ก็คือเราได้ได้เงินที่ เราต้องการให้เขาคืนแล้ว ก็เลยมาถอนแจ้งความ เพราะเรื่องอื่นเราไม่ได้เกี่ยวข้องครับ อ่าครับ ครับ ครับ ครับ

ผมได้ตังค์ก็จบแล้วโอเคแล้ว

คุณลุงเขาเดือดร้อนจริงไหม
แล้วเงินบริจาคที่ได้ไปแปดล้านกว่าบาทก่อนหน้านี้ลุงบอกว่าลุงจะเอาไปบริจาคลุงบริจาคจริงหรือเปล่าลุงเอาไปใช้ทำอะไรบ้าง

ได้โพสต์ภาพลุงสิทธิชัยเอาไว้นะคะ

เพื่อคนขับแท็กซี่หนึ่งแสนบาท

บริจาคให้ที่ไหนอีกบ้างตามที่ลุงเคยบอกเช่นลุงบอกจะบริจาคให้โรงพยาบาล
จะบริจาคช่วยดับไฟป่าที่เชียงใหม่ หลายหลายหน่วยงานก็ได้รับเงินบริจาคจากลุงจริงๆนะคะ ครับ
เหมือนที่ลุงรับปากเอาไว้ตั้งแต่แรกเบื้องต้นเหมือนกับว่ารวมรวมแล้ว
สักเกือบเกือบจะห้าแสนบาทได้ที่ลุงบริจาคไป แสนห้าแสน
แล้วก็มีรายงานข่าวว่าส่วนหนึ่งก็เอาไปซื้อบ้านใหม่หลังนึง
เอาไปซื้อบ้านหลังที่ภรรยาให้อยู่ในปัจจุบันที่มีคนไปเจอแล้วบอกอยู่คนเดียว
ซึ่งความจริงอยู่กับลูกชายเนี่ยอันนี้เป็นบ้านภรรยาที่เขาเลิกกันไปแล้ว
เขาให้ลูกชายเขาอยู่ลุงก็ไปอยู่ด้วยก็เอาไปซื้อแล้ว
เอาไปซื้อแล้วก็ให้ลูกให้หลานได้อยู่ แล้วก็ไปซื้อแท็กซี่คันใหม่ ใช่ค่ะ
ใช่เป็นแท็กซี่ป้ายแดงแล้วบ้านที่ลุงซื้อเขาก็บอกว่าเป็นบ้านมือสอง
ก็ไม่ได้เป็นบ้านหรูหราอะไรใหญ่โตมากมาย
แล้วก็มีที่ว่าไปบริจาคตามที่ต่างนั่นแหละประมาณสี่ห้าแสน
แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าลุงอยู่ไหนยังไม่มีใครเจอ
ประมาณนี้เราก็เลยให้คุณสุดปรีดามหายศนักข่าวของเราไปที่บ้านลุงนะคะ
อยู่แถวแถวแพร่กษาจังหวัดสมุทรปราการวันนี้บ้านลุงปิดเงียบเลยอะค่ะ
ไม่มีคนอยู่เพื่อนบ้านทุกคนให้ข้อมูลตรงกันว่า
ตั้งแต่ลุงได้เงินบริจาคลุงไม่กลับมาที่บ้านหลังนี้อีกเลยค่ะ ครับ
บอกว่าลุงอยู่บ้านนี้มาหลายสิบปีเป็นบ้านภรรยาเก่าของลุง
ปกติอยู่กันสามคนก็คือตัวลุงสิทธิชัยลูกและหลาน
นานทีลูกจะมาหาสักครั้งหนึ่งลูกสาวอะนะคะ
เมื่อก่อนเคยเห็นเอารถมาล้างที่หน้าบ้านเป็นประจำ
แต่หลังจากได้เงินบริจาคไม่เห็นลุงกลับมาที่บ้านหลังนี้
เพื่อนบ้านก็ไม่รู้ว่าลุงสิทธิชัยไปอยู่ไหนไปอยู่กับใคร
ก็เลยคาดว่าน่าจะไปอยู่กับลูกสาว
แต่ถ้าถามว่าลุงนิสัยยังไงเพื่อนบ้านก็บอกตรงกันว่านิสัยส่วนตัวถือว่าเป็นคนน่ารัก
อัธยาศัยดีส่วนที่มีการถามถึงว่าลุงสั่งกระแส
ไม่ได้เดือดร้อนจริงเพื่อรับเงินบริจาคเนี่ยนะ
เพื่อนบ้านบอกว่าเอาจริงนะในมุมของเพื่อนบ้านนะคะ
เท่าที่รู้จักกับลุงมาไม่เชื่อว่าลุงจะไปหลอกลวงใคร
เพราะปกติเวลาซื้อของมาฝากลุงก็จะไม่รับของฟรีจากใคร
ใครเอาของไปฝากลุงลุงจ่ายเงินให้ตลอดลุงไม่เอาของใครฟรี
ไม่เคยเห็นแกอีกเลยหายไปเลยตั้งแต่วันนั้นหายไปตั้งแต่วันนั้นเลย
จนวันนี้มึงไม่เห็นแกกลับมาอีกเขาว่าลูกสาวแกมารับเอา
มารับเอานะวันที่นั่นก็ไม่เห็นได้ยินเขาพูดนะ
ว่าแกไปกับลูกสาวแต่ลูกคนไหนเราก็ไม่รู้
ที่จริงนะป้าว่าไม่ใช่แกแกไม่หลอกหรอก
แต่มันจำเป็นยังไงมันถึงได้เป็นอย่างนี้
ที่จริงตัวลุงจริงป้าว่าเขาไม่หลอกใครหรอกลุง
เพราะรู้นิสัยแกถ้าไม่ใช่ให้แกกินฟรีแกยังไม่เอาเลย
ลุงไม่ใช่คนนิสัยอย่างนั้นนะ
อันนี้ก็เป็นมุมของเพื่อนบ้านที่เคยเห็นลุงแกมาหลายสิบปี
อยู่บ้านใกล้ใกล้กันเนี่ยนะคะส่วนประเด็นเรื่องของรถป้ายแดงเนี่ยค่ะ
คือมีพนักงานปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการบอกว่า
เห็นลุงสิทธิชัยมาที่ปั๊มแห่งนี้เป็นประจำคือเป็นลูกค้า
ประจำครับก็จะแวะไปเติมน้ำมันแท็กซี่ที่ลุงขับมาเป็นแท็กซี่
เช่า สภาพก็เก่าๆลุงก็แต่งตัวปกติทั่วไปทักทายคนใน
เป็นอย่างดีแล้วก็หายไปสักพักหนึ่ง แต่สี่ห้าวันก่อน
ลุงสิทธิชัยมาอ๋อเลยฮะคราวเนี้ยเอาแท็กซี่มาที่ปั๊ม
แต่เป็นป้ายแดงแล้วค่ะครับเป็นแท็กซี่ป้ายแดง
สีเขียวเหลืองเป็นรถรุ่นใหม่ เสื้อผ้าการแต่งกายก็เปลี่ยนไปจากเดิม อืม
แต่หลังจากที่แกได้รับเงินแล้วอยู่อยู่เขาโผล่มา
ถามใครเลยจนลูกน้องว่าอุ้ยพี่ทำไมเขาไม่ถามเราอย่าไปคุยกับเขาเลยเขามีตังค์แล้วเราไม่มีตังค์เราก็อยู่กับเราอย่างนี้แหละเราก็พูดอย่างนี้แต่ถามว่าแต่งตัวดีไหมแต่งตัวดีมากเลยล่ะ ยังไงก็มีราคาแน่เลยเสื้อเนาะ คมจิ๊บเลยแหละการรีดการอะไรนะเป็น คือมันแตกต่างจากที่เราเคยเห็นธรรมดาแต่ก่อนนี้นะ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ไง อืมอ่าถ้าลุงสิทธิชัยหรือว่านายสิทธิ
ใกล้ชิดวัยเจ็ดสิบสองปีดูเราอยู่นะฮะอ่า
เพราะว่าคนที่เห็นใจในชีวิตของลุงตอนที่ทราบเรื่องในตอนแรกเนี่ย

เขาก็คงมองว่าเอาให้แล้วก็คือให้

เราก็อยากจะให้ลุงมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
เมื่อลุงดีขึ้นสบายขึ้นคนให้ก็รู้สึกสบายใจ
เพียงแต่ว่าถ้าเกิดมันมีข้อมูลที่ไม่จริงตรงไหนขึ้นมา

ที่ว่าไปบอกว่าอยู่คนเดียวแต่ความจริง

ตกลงแบบก่อนอันนี้ลุงโกหกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไง
ตอนนี้เอาเงินไปใช้จ่ายแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
แต่วันนี้คุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวของเราที่ตามเจอ
คือน้องสาวของลุงสิทธิชัยนะครับ
ชื่อว่านางชุติมาจันดาทอง
น้องสาวเนี่ยอายุเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะค่ะอ่า

น้องสาวของลุงสิทธิชัยเนี่ย
มีอาชีพเปิดร้านขายของชำอยู่ในตำบลในเมืองอำเภอเมือง
โดยพ่อเนี่ยเป็นทหารอยู่ค่ายจิรประวัติจังหวัดนครสวรรค์
ส่วนบ้านที่ชายนาฏคือบ้านเกิดของเธอกับพี่ชาย

นายสิทธิชัยพี่ชายได้เดินทางไปทำงานเป็นคนขับรถที่กรุงเทพ
ก็ขับทั้งรถโดยสารรถตู้
สุดท้ายแล้วไปจบที่ขับแท็กซี่
หลังจากนั้นขาดการติดต่อกันไป
เจอกันครั้งล่าสุดก็คือสี่ห้าเดือนที่แล้ว
ตอนนั้นเป็นวันครบรอบร้อยวันของแม่

ส่วนเรื่องที่พี่ชายได้เงินบริจาคก็รู้จากข่าวนะฮะ
เพราะก่อนหน้านี้โทรไปก็ติดต่อกันไม่ได้

พอพี่ชายได้เงินบริจาคแปดล้านกว่าบาท
ก็ติดต่อไปหาหวังจะพึ่งใบบุญจะเอาเงินจากพี่
สรุปแล้วคือน้องสาวบอกติดต่อไม่ได้เหมือนกัน
แต่ยืนยันว่าพี่ชายเป็นคนดีเป็นคนซื่อสัตว

และยืนยันว่าพี่ชายอยู่ตัวคนเดียว
เพราะแยกทางกับภรรยาไปแล้ว
มีลูกสองคนลูกสาวเนี่ยไปมีครอบครัวใหม่
ส่วนลูกชายที่บอกว่าอยู่ด้วยกันเนี่ย
น้องสาวของลุงสิทธิชัยบอกว่าลูกชายของลุงสิทธิชัย

เคยบอกตอนเจอกันว่าเครียดเรื่องค่างวดรถ
และส่วนตัวก็ไม่คิดว่าพี่ชายจะเชิดเงินหนีไปไหนด้วย
ตอนนี้พี่ชายเองก็ป่วยเป็นโรคไตระยะสอง
เชื่อว่าที่หายเงียบไปเนี่ยน่าจะรักษาอาการป่วยอยู่นั่นแหละ
ก็ยังส่งเงินไปเลยพอรู้ข่าวก็ส่งเงินไปให้เขาไง แล้วแล้วพี่สาวเป็นครูก็ยังตกใจว่า มีเรื่องอย่างนี้เกิด
ขึ้นได้ยังไง แล้วเขาแบบ ก็ยังไม่เคยเจอกันเลยนะ ไม่โทรไปหาเขาไม่อะไรอะเพราะว่า คือติดต่อเขาไม่ได้เขาจะเครียดเรื่องลูกชายเขาอะ อืม
คือเป็นโรคประสาทไม่คิดอะไม่คิดว่าเขาจะหนีหนี้

คือเขาเป็นคนมีสัจจะ พูดคำไหนคำนั้น พ่อเป็นนายทหาร เขาเขาคือนิสัยเขาถอดพ่อมาเลย
นี่ฮะอันนี้เป็นภาพตั้งแต่วันแรกของลุงนะครับที่เป็นข่าวนะฮะกับ

วันนี้คุณสุดปีดาได้ไปที่วัดวัดหนึ่งนะฮะ
เป็นวัดที่มีพระรูปหนึ่งที่เคยเอาของไปช่วยเหลือ

พอมีข่าวในครั้งนี้นะครับท่านบอกว่า
จริงแล้วเรื่องของการให้การทำบุญการช่วยเหลือเนี่ย

เมื่อให้ไปแล้วคนให้ก็มีความสุขมีความสบายใจ
คนรับก็ได้คลายจากทุกข์
ผู้ให้จึงไม่ได้มีหน้าที่ไปติดตามว่าหลังจากให้ไปแล้ว

เช่นเดียวกับความช่วยเหลือที่มีไปยังนายสิทธิชัย
ที่มีคนใจบุญช่วยเหลือไปเยอะแยะเนี่ยนะฮะ
ก็เป็นลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะครับ
การจะมาตำหนิทีหลังว่านายสิทธิชัยเอาเงินที่ได้ไปซื้ออะไรไปใช้อะไรบ้าง
จึงไม่ใช่หน้าที่ของผู้ให้ที่ให้ไปด้วยใจบริสุทธิ์
ที่จะต้องไปตรวจสอบหรือไปตำหนิต่อว่า
แต่ว่าก็จนถึงตอนนี้เราก็ยังติดต่อคุณลุงไม่ได้นะคะ
ทีมข่าวก็พยายามที่จะโทรศัพท์ติดต่อคุณลุงสิทธิชัย
เบอร์โทรศัพท์ที่เคยให้ไว้ก่อนหน้านี้
แต่ว่าตอนนี้ก็ติดต่อไม่ได้คล้ายกับปิดเครื่องนะคะ
ถ้าคุณลุงสิทธิชัยอยากจะชี้แจงอยากจะอธิบาย

ทีมข่าวของเราก็จะพยายามติดต่อไปเรื่อยนะคะ
เดี๋ยวคุณลุงโทรกลับมาก็ได้ติดต่อกลับมาก็ได้นะคะ
หรือลูกคุณลุงทราบข่าวก็บอกมาได้ นะฮะนะคะ
เป็นสื่อที่ไหนก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องเป็นที่
ไทยรัฐนิวโชว์ไทยรัฐทีวีอย่างเดียวทุกสื่อเนี่ยผมเชื่อว่า
พร้อมที่จะเป็นสื่อช่องทางที่จะผ่านให้กับลุง
หรือว่าครอบครัวได้บอกว่าเออตกลงแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตรงโรคไตอย่างนี้รักษาอยู่เป็นยังไงบ้าง